เหตุการณ์นี้นะครับหนึ่งคนสู้กับสิบคน
เพื่อจะเอาชีวิตให้รอดนะครับเพราะว่าผู้ชายคนนี้โดนสิบคนรุมทำร้าย
คุณผู้ชมฮะมีภาพจากกล้องวงจรปิดให้คุณผู้ชมดูบางจังหวะของเหตุการณ์ด้วยนะครับ
โอ้โหคุณผู้ชมเนี่ยฮะนั่นฮะคือหนึ่งคนที่ถูกรุมอยู่นะครับ
มีนี่คนอื่นมีทั้งอาวุธมีทั้งไม้ท่อนมีทั้งอะไรต่างนานาเนี่ยนะฮะ
แล้วก็นี่สู้ฮะ สู้สิบคนคุณนี่ ต้องสู้เขาบอกแบบนี้ไม่สู้เขาก็ตายอย่างนี้นะครับ
คือกล้องวงจรปิดบริเวณหน้าร้านขายของชำนะฮะในพื้นที่บ้านเดือหมู่เก้า
ตำบลบ้านแหวนอำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่เห็นไหมฮะ
ว่านี่ครับผู้ชายคนนี้กำลังหนีฮะ
และมีผู้ชายชายชะกันคนอื่นโอ้โหเริ่มตามไล่ล่านะครับ
เป็นชายวัยรุ่นนับสิบคนที่ไล่วิ่งรุมทำร้ายชายคนเดียวที่ไม่สวมเสื้อนะฮะ
แต่ในมือเนี่ยถือมีดเอาไว้ผู้ชายคนเดียวนั้นล้มลงกับพื้นบริเวณข้างร้าน
จากนั้นก็วิ่งหนีเข้ามาที่ร้านขายของชำ
และมีการคว่างปลาสิ่งของทั้งก้อนหินขวดแก้วแล้วก็ไม้และเก้าอี้ใส่ชายคนดังกล่าวนะครับ
คลิปวงจรปิดมีการทำร้ายร่างกายชายคนที่ถอดเสื้ออยู่ประมาณหนึ่งนาที

เหตุการณ์เกิดขึ้นนะครับช่วงเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบหกนาทีของเมื่อคืนนี้นะฮะ
ก่อนที่ชาวบ้านระแวกนั้นจะโทรแจ้งตำรวจสภ.หางดงเข้าระงับเหตุนะครับ
เมื่อเจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุพบว่ามีผู้บาดเจ็บทั้งหมดสามรายนะฮะ
อาศัยอยู่บนดอยวาวีอำเภอแม่สวยจังหวัดเชียงรายนะครับ
ซึ่งทั้งหมดได้มารับจ้างสวนหวายอยู่ในพื้นที่อำเภอหางดง
นี่ฮะภาพจากกล้องวงจรปิดนะฮะเขาต้องสู้เขาบอกแบบนี้
จากการสอบสวนทราบว่าคนที่ถอดเสื้อคนนี้นะฮะแล้วก็ถือมีดสู้อยู่คนเดียว
ก็คือนายพงศักดิ์ลุงคำหรือว่านายสายอายุยี่สิบเจ็ดปีนะครับ
ตรวจสอบร่างกายมีบาดแผลฟกช้ำหลายจุดนะครับ
เจ้าหน้าที่ปฐมพยาบาลก่อนที่จะรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลสรรป่าตองนะครับ
ส่วนอีกสองรายที่บาดเจ็บยังไม่ทราบชื่อนะฮะ
เป็นฝั่งคู่กรณีที่มารุมทำร้ายนายสาย
มีบาดแผลเพราะถูกนายสายฟันที่มือหนึ่งรายนะ
และอีกคนถูกฟันที่แขนนะครับ
กู้ภัยรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลหางดงนะครับ
ซึ่งเจ้าหน้าที่ต้องแยกคู่กรณีทั้งสองฝ่าย
ส่งเข้ารับการรักษาคนละโรงพยาบาลนะฮะ

หรือว่าจะยกพวกมาตีกันอีกนะครับ
เจ้าของร้านขายของชำคือนางวันนาแดงคำดีนะฮะ
แล้วก็เป็นเจ้าของห้องเช่าที่ผู้ก่อเหตุพักเนี่ย
เล่าให้ฟังบอกว่าจากการพูดคุยกับผู้เช่าหอพัก
ทราบว่าก่อนเกิดเหตุนายพงศักดิ์ มือมีดที่เห็นในวงจรปิด

อยู่คนเดียวแล้วก็ไม่ค่อยสูงสิงกับใคร
เพิ่งจะมาพักอยู่ที่นี่ได้หนึ่งเดือนนะครับ
จากการพูดคุยกับแม่ยายของผู้บาดเจ็บนะครับ
ให้ฟังว่านายสายหรือว่านายพงศักดิ์เนี่ย
ไม่ พอใจที่ข้างห้องเขาเสียงดังที่ต้นเหตุ
เนื่องจากตัวเขาเองมีลูกเล็กนะ

มีลูกเล็กร้องไห้บ่อย
แล้วก็รบกวนเวลาเล่นเกมของนายสาย
นายสายก็เลยเปิดประตูออกไปด่า
ทำให้มีปากเสียงกันถูกอีกฝั่งนู้นอะโอ้โห
วิ่งไล่จะมารุมทำร้ายนะครับ
แล้วก็เมื่อทางฝ่ายของนายสายเนี่ย

เคาะห้องขอพูดคุยกับนายสาย

ผู้ได้รับบาดเจ็บก็โทรตามเพื่อนมาช่วยแล้วครับ
แล้วเกิดเหตุการณ์ตะลุมบอลตามคลิปฮะ พี่ก็ ไม่รู้เหมือนกัน
เพราะว่าคนข้างร้านเขาเรียกพี่ออกมาว่ามีคนมาฟังร้านพี่ ร้านพี่
แล้วนะพังหมดแล้วพี่ก็ ขับรถออกมา แล้วก็เห็นสภาพแบบเป็นแบบนี้แล้ว พี่ไม่รู้ว่าต้นเหตุมันเป็นยังไงพี่ไม่รู้เพราะว่าเขาทะเลาะกันข้างหลัง หลังห้อง
เช่าเองเนอะ ประมาณนั้น แล้วก็ลุกลามมาที่ร้านเรา ใช่เขาก็วิ่งวิ่งมาที่ร้าน
เนี่ยฮะเหตุการณ์นี้ทำให้ร้านขายของชำนะ
ข้าวของเขาก็พังเสียหายหมดนะฮะ

บอกว่าอยู่กันมานานไม่เคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้มาก่อนเลยนะครับ
แล้วก็ถ้านายพงศักดิ์ออกจากโรงพยาบาล

คนที่ถือมีดอยู่แม้ว่าเขาจะถูกรุม
แต่ว่าเขาก็ทำร้ายร่างกายคนอื่นเหมือนกัน
เอามีดไปฟันคนอื่นเหมือนกันนี่ฮะ
ก็ชาวบ้านบอกว่าอาจจะไม่ให้นายสาย
นายพงศักดิ์อยู่ที่หอพักแล้ว
คงจะต้องขอให้ย้ายออกนะครับ
ส่วนความคืบหน้าทางคดีผู้สิทธิ์ข่าวได้โทรไปสอบถาม
พลตำรวจตรีธวัชชัยพงวิวัชชัย
ผู้การตำรวจภูทรจังหวัดเชียงใหม่เนี่ย
ก็เปิดเผยบอกว่าทางตำรวจกำลังสอบสวน

เบื้องต้นก็คงจะมีการแจ้งความดำเนินคดี
กับทั้งสองฝ่ายแหละนะครับ